รื่องนี้กันหน่อยค่ะ คุณผู้ชมที่ปั๊มน้ำมันกระบะป้ายแดงเนี่ยนะขับมามาเติมน้ำมันครับ
เสร็จแล้วไม่จ่ายตังค์ค่ะ แต่ตอนนั้นยังไม่หนีนะ อ้าว
เอาอะไรให้รู้ไหมห่อหมกสามห่อ
ให้กับพนักงานให้แทนเงินนี่เลยภาพจากกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่พนักงานเขาเติมน้ำมันให้ ครับ อะพอเติมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
พนักงานก็จะไปเก็บตังค์ ปรากฏว่าสิ่งที่เขายื่นมาให้เนี่ยอ่าฮะ
มันไม่ใช่เงินไงคุณผู้ชมไม่ใช่บัตรเครดิตอะไรใด
แต่ว่านี่ค่ะเป็นห่อหมกแล้วนี่พนักงานงงอยู่นะ
พยายามจะกวักเรียกเรียกอ้าวไม่ทันแล้วรถคันนี้ไปเลย
รับอยู่นะเนี่ยแต่ก็ยังงงอยู่อ้าวพี่จะให้ผมหรือไง
แล้วก็ป้ายตั้งอยู่หน้ารถก็ยังติดรถไปอยู่เลยนะคุณนะ
ก็ใช่ไงนี่คือเด็กปั๊มก็งงแล้วก็ทำอะไรไม่ถูกเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นในปั๊มน้ำมันที่อำเภอกาญจนดิตที่สุราธานี
บอกว่าแฮชแท็กจอมโจรห่อหมกขับรถหรูป้ายแดงมาเติมน้ำมันสุดท้าย
ห่อหมกไว้ให้ดูต่างหน้าแล้วซิ่งหนีกลับมารับผิดชอบสิ่งที่ทำด้วย
ตามหาคนขี้โกงเติมน้ำมันแล้วชิ่งให้ห่อหมกเป็นของกลาง
ใครพบเจอรถคันนี้กรุณาแจ้งมาด้วย

ห่อหมกกับตังค์เนี่ยมันต่างกันเลย
แต่เด็กปั๊มกูไม่อยากได้ห่อหมกนะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กปั๊มมาควักกระเป๋าเองด้วย

คุณเขาบอกว่าเงินทองน่ะมายาข้าวปลาคือของจริง

ทีนี้มันมีความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปที่ปั๊มนี้นี่แหละ
เป็นปั๊มปตทสาขาดอนเค็ด

ไปเจอกับคนโพสต์เอ่อ
ก็คือนางสาวอังคณาวิชัยดิตเป็นพนักงานปั๊มนี่แหละค่ะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์ที่โพสต์นั้นน่ะ
พนักงานเด็กปั๊มที่เป็นชาวเมียนมา
คือนายอ๋องเนี่ยเขาเป็นคนเติมน้ำมันให้
แต่ว่าลูกค้าไม่ได้จ่ายตังค์ไงให้ห่อหมกมาสามห่อ
ก็เลยเอามาโพสต์ตามหาคนขับรถคันนี้
ปรากฏว่าหลายคนนะหลายคอมเมนต์เลยอะ
เขามาโพสต์แจ้งข้อมูล
บอกว่าคนขับรถคันนี้เขาป่วย
มีบัตรรักษาโรงพยาบาลสวนสรานรม
แล้วตอนนี้ทางบ้านก็กำลังจะพาไปรักษา
คือช่วงที่แกมีอาการเนี่ยแกก็จะอย่างนี้แหละค่ะจะเป็นแบบนี้
แต่พอแกหายแล้วเนี่ยเดี๋ยวแกก็กลับไปจ่ายเหมือนเดิม
คือไม่เคยไม่ได้ก่อเหตุครั้งแรกไงคะ
แล้วผู้ป่วยคนนี้เขาก็อยู่แถวบ้านชายา
ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ตำรวจเคยจับตัว

แล้วรอบนั้นไม่มีญาติเซ็นรับรอง

พอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยทั้งฝั่งเจ้าของปั๊มผู้จัดการปั๊ม
ก็เลยตัดสินใจก็ไม่เอาความไม่ดำเนินคดีละกัน
เดี๋ยวรอถ้าเกิดว่าญาติของคนขับรถคันนี้

ติดต่อมาที่ปั๊มหน่อยมาเจรจากัน
แล้วก็มาจ่ายค่าน้ำมันให้เรียบร้อยนะคะ